เมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามันโหดเยี่ยมมากนะฮะ
สำหรับผู้ชายคนหนึ่งที่จะกระทำกับผู้หญิงคนหนึ่ง

ถึงขั้นไปแทงเขาจนเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
แทงไปเนี่ยสิบกว่าแผล
วันนี้ตำรวจคุมตัวคนที่ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ชายคนนี้ฮะชื่อนายถนอมนามสกุลเหลือหลายอายุห้าสิบเอ็ดปี
ก่อเหตุใช้มีดแทงนางสาวสวัย อายุสี่สิบเอ็ดปีจนเสียชีวิต
นี่ฮะ พาไปทำแผนนะครับเป็นหอพักแห่งหนึ่ง
ที่บ้านหนองไผ่ตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
คือนายถนอมก็ ไม่ได้มีทีท่าว่าจะสลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเนี่ยฮะ
ก็ไปทำแผนท่าทางเหมือนปกติ พูดจา บอกเล่าเรื่องราวต่าง
เมื่อวานนี้เขาสารภาพกล่าวอ้างกับทางตำรวจ

เพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับนางสาวสวัยที่ถูกแทงเสียชีวิตด้วย
คือผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่า คบหาอยู่กินกันได้สักปีกว่า
หลังเห็นภรรยาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไป
อย่างเช่นอยู่ห้องเช่าด้วยกันแถวนี้ ทีแรกก็อยู่ด้วยกันห้องเดียว

สุดท้ายเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย บอกให้นางสาวสวัยภรรยาไปซื้อบุหรี่ให้
จังหวะนั้นเธอไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไป
ผู้ต้องหาอ้างว่าไปหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู
เห็นข้อความแชทไลน์คุยกับผู้ชายคนอื่น
ลักษณะใช้คำพูดที่รับไม่ได้
พอเขากลับมาถีบจักรยานยนต์เขาล้มเอามีดแทงเขาเลย

เห็นข้อความในโทรศัพท์มือถือของภรรยาก็เลยไปหยิบ

นี่เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ

นะฮะ ตำรวจก็นำตัวไปทำแผนนะครับจุดที่หน้าห้องนะครับ
ที่ผู้ตายก็ขี่จักรยานยนต์กลับมานายถนอมก็ถีบรถเขาจนล้ม
แล้วก็ไปจ้วงแทงเขาโดยที่เขาไม่ทันได้ป้องกันตัวไม่มี
โอกาสในการที่จะร้องขออะไรเลยนะครับท่านผู้ชมครับแทงไปที่
ชายโครงแล้วก็หน้าอกหลายแผลนะฮะสิบหกแผลจนเสียชีวิต แล้ว
ทิ้งมีดเอาไว้ใต้ต้นไม้ใกล้กับจุดที่ก่อเหตุนั่นแหละ อ้าง
ว่าไม่เอามีดไปด้วยเพราะตั้งใจจะขี่รถจักรยานยนต์ไปมอบ
ตัวกับตำรวจเกรงว่าเดี๋ยวถ้าคนเห็นว่ามีมีดติดมือไปด้วย
เนี่ยแล้วเดี๋ยวจะแตกตื่นกัน
หลังจากที่แทงหนำใจแล้ว มอไซค์เราทำไง
พอใช้ล้มอยู่ผมก็ม้างขึ้นมาครับ ม้างขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นนะ
ไปเลยมอบตัวเลย ครับผม มอบเลย
ตำรวจก็คุมตัวมาทำแผน
ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับก็รีบนำตัวขึ้นรถ
กลับไปโรงพักทันทีเพราะว่าลูกชายของผู้ตายกับเพื่อนเพื่อนเขา
มารอดูหน้าผู้ต้องหาอยู่ ค่ะ
นี่ฮะ ก็เกรงว่าเดี๋ยวจะมีความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
คือลูกชายเขาก็แค้นนะฮะ คือเป็นใครก็แค้นอะ นะคะ
อายุยังเพิ่งสิบกว่ายังวัยรุ่นกันอยู่เลยนะครับส่วนผู้ตาย
นางสาวสวัยอายุสี่สิบเอ็ดนะครับ ลูกชายของ นางสาวสวัยผู้ตายบอก
กับเรานะครับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าไม่มีทาง
ให้อภัยนายถนอมผู้ต้องหาอย่างเด็ดขาด
คือแล้วเดี๋ยวเขาจะตามไปทุกที่ด้วยอันนี้เขาบอกกับเราเลย
นะ ไม่ว่าตำรวจจะพาตัวผู้ต้องหาไปไหนเนี่ยเขาจะตามไป
ทุกที่ เขารู้ ว่าแม่เนี่ยคบหาอยู่กับนายถนอม เพราะว่าแยก
ทางกับพ่อไปแล้วนะตลอดเวลาที่เวลาที่เขาต้องมาเจอตัว
ในถนอมเนี่ยที่รู้ว่าเป็นแฟนใหม่ของแม่เขาก็ทักทาย
ตามปกติภาษาเด็กเคารพผู้ใหญ่ นะ แต่ก็ไม่เคยคิดว่าวันหนึ่ง ค่ะ
นายถนอม ที่เป็นแฟนใหม่ของแม่จะมาก่อเหตุกับแม่
ขนาดนี้ เท่าที่เขารู้เรื่องราวนะฮะลูกชายของผู้ตาย
บอกกับเรา ก็คือรู้ข่าวมาบ้างว่าแม่เนี่ยอยู่กับนาย
ถนอมเนี่ยมีทะเลาะ แล้วก็ถูกทำร้ายถูกตบถูกตี หนึ่ง
วันก่อนเกิดเหตุพี่สาว โทรมาบอกเขา บอกว่าแม่เนี่ยบอก
ว่าให้ลูกมีลูกชายกับลูกสาว แม่บอก กับลูกสาวบอก ลูก
ดูแลตัวเองกันดีนะ แม่คงจะอยู่ได้อีกไม่นาน ลูกชาย
ของผู้ตายบอกกับเราว่าไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยแสดงว่าแม่
เนี่ยอาจจะรู้ว่าจะต้องถูกทำร้ายหรือว่านายถนอมเนี่ยจ้อง
จะทำอะไรสักอย่างอยู่ตลอดถึงบอกกับลูกไว้อย่างนี้
เคยมีเล็กน้อยครับ แค่ตบหน้าอะไรกันแล้วก็หายงอนกันนะ เป็นเป็นเรื่องอะไรเราพอจะทราบไหม เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับเถียงกันไม่เข้าใจกันวันก่อนนี้ครับ
แกก็ทักมาบอกพี่สาวผมว่าดูแลน้องดูแลพ่ออะไรให้ดี
จะไม่อยู่แล้วแกบอกว่าแกรู้ตัวดี

ท่านผู้ชมครับ แล้วมันก็มีเรื่องที่น่าเศร้ามาก

ของนางสาวสวัยผู้ตายค่ะนะฮะเธอได้โพสต์ภาพเอาไว้
นะครับ โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าอุตส่าห์รีบฝึกงานกลับ
มาอยู่กับแม่อยู่กันได้ไม่ถึงเดือน ทำไมถึงใจร้าย
กันได้ขนาดนี้ แล้วก็บอกว่ามีเรื่องจะเล่าเมื่อวานนั่งคุยกับ
แม่และน้องจะพากันไปคลองถม จะไปซื้อของสุดท้ายแม่ไม่อยู่

ขวามือนี่คือผู้ตายนะฮะ มีลูกสองคนนะครับเพื่อนของลูกสาวผู้
ตายเนี่ยก็โพสต์นะครับบอกว่าลูกสาวของผู้ตายเนี่ย เขาเห็น
ว่ารองเท้าของแม่เนี่ยเก่าแล้ว ตั้งใจเก็บเงินเลยนะ ค่ะ เนี่ยเตรียม
เงินเลยนี่ครับท่านผู้ชมครับ สะสมเงินเอาไว้ไปซื้อรองเท้าใหม่

คือไปซื้อมาได้เนี่ยปรากฏว่าระหว่างทางเนี่ยยังไม่ทันเจอแม่
เลย มีโทรศัพท์มาหาบอกแม่ถูกแทงตาย ถูกแทงถึงสิบหกแผล นี่ฮะอายุ
เพิ่งสิบห้าครับ คือลูกชายลูกสาวของผู้ตายเขาบอกโอ้โหเพื่อนเพื่อน
บอกเขาทำใจกันไม่ได้เลยเขาร้องไห้เสียใจอย่างหนักเหมือนกับ
หมดแรงสิ้นหวังไปเลยกับเด็กอายุแค่สิบห้าสิบหกที่ต้องมาเสียแม่ไป
เราได้คุยกับผู้ที่พักอยู่ในห้องเช่าที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้
ผู้ชมครับ อยู่ข้างห้องเลยนะฮะข้างห้องกับผู้ตายบอกว่าผู้ตาย
กับตัวนายถนอมผู้ต้องหาเนี่ยเขามาเช่าห้องอยู่ห้องหมายเลขเก้า
อยู่ได้สามวัน ยังไม่เคยพูดคุยอะไรกันเลยนะฮะในฐานะเพื่อน
ห้องเช่าแห่งเดียวกัน ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุผู้ต้อง
หานั่งสูบบุหรี่ท่าทางซึมอยู่ที่ห้องก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็
ออกไปจากห้องกันนะฮะ สักพักหนึ่งกลับมาเห็นผู้ตาย นอนอยู่แล้ว
ถูกแทงเสียชีวิตอยู่หน้าห้อง

เหงาเหงาหงอยไงนั่งผมก็มองมา
แต่ผมไม่ได้ถามว่าผมไม่รู้จัก
ผมไม่รู้จักผมเลยไม่ได้ถามเดี๋ยวผมได้
ยินเสียงรถล้มอยู่อยู่ก็ไม่กล้าออกมา

ผมก็ไม่กล้าออกมาได้เสียงมอเตอร์ไซค์ล้มปุ๊บ

ไม่มีเลยนะครับไม่มีเลยเงียบเลย

ผู้ชายก็ขี่มอไซค์ออกมาแล้ว

นี่ค่ะคือเพื่อนที่อยู่ห้องเช่าที่เดียวกัน

ตอนที่ไปมอบตัวกับตำรวจเนี่ยอ้างต่างนานา

บกันมาปีกว่าอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้
แรกก็อยู่ด้วยกันตอนหลังมาถูกแยก

อ้างว่าไปเห็นข้อความในโทรศัพท์นู่นนี่นั่น

อย่าว่าแต่ไปแทงไปฆ่าเขาเลยฮะไปตบตีเขาก็ไม่ได้
ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะครับ
เพราะว่าเธอไม่มีสิทธิ์จะมาชี้แจงอะไรแล้วนะครับ

โดยอ้างปมเหตุว่ามาจากเรื่องความหึงหวง
ตำรวจก็จะสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ

ตอนนี้แจ้งข้อหาคือเจตนาฆ่าผู้อื่นนะครับ

ญาติทำพิธีชาปนกิจศพไปแล้วนะครับ

หลังจากสวดพระอภิษฐรรมศพไปหนึ่งคืน
วันนี้ก็ชาปนกิจศพไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่ะ

เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นคลิปที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ